กว่านะคะมีพี่ฮายแล้วจะไม่มีพี่สุได้ยังไง เพื่อนซี
เพื่อนซีถูกต้องคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี่โพสต์ภาพในวัยเด็กนะ
กำลังนั่งขูดมะพร้าวเลยแล้วก็มีแคปชั่นไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ไปดูนิดนึงก็ละกันค่ะคนจนก็สู้แบบคนจน
คนรวยก็สู้แบบคนรวยทุกคนมีเรื่องที่ต้องต่อสู้แตกต่างกัน
ไม่มีใครมีความสุขหรือมีความทุกข์ตลอดเวลา
อย่าดูถูกตัวเองจงให้เกียรติตัวเอง
ทำอะไรแล้วไม่สำเร็จก็คือประสบการณ์

แฮชแท็กเช้านี้ไม่ได้กินกาแฟกินมีดไปหนึ่งเล่ม

เออนะคะเอาล่ะ

ก็เลยงงกันใหญ่ว่าเอ้ยตกลงแม่สุเนี่ย

เกี่ยวอะไรกับภาพที่แม่ถือมะพร้าวนะคะ

แม่สุเนี่ยเขานึกสนุกอยากปล่อยคำคม
พอมันคมเหมือนคุณพลอยเลย
พอคมแล้วไงอะเออก็บาดดิ

เออนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์จ้า

แล้วแม่บอกว่าวันนี้ไม่ได้กินกาแฟนะ
แต่ว่ากินมีดไปหนึ่งเล่ม

ก็คือเป็นสัจธรรมนั่นแหละ

วันนี้เช้านี้ไม่ได้กินกาแฟนะ

คม อุ้ยอยากจังเลยอะ

เราได้หัวเราะกันอยู่ตลอดเลยนะคุณผู้ชมนะ